มาที่นางงามสายมูคุณผู้ชมค่ะ
น้องพรฟ้านั่นเองนะคะคนนี้บอกเลยนะ

บอกว่าความมูนี้เป็นความศรัทธาของแต่ละคนจริง

นี่แหละน้องพรฟ้าปุณิกาคุณผู้ชม
น้องพรฟ้าจำได้หรือเปล่าเธอคนนี้
ปีเดียวกับน้องอาแมนด้าไง
บอกเลยว่าเรื่องมูเตลูพรฟ้าก็ไม่พร่องนะคะ
เขาบอกกับน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐให้ได้ฟังว่าแบบนี้
เธอคนนี้เรื่องมูเตลูเต็มร้อยก็ขอให้คะแนนตัวเองแบบ

เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะคะมันขึ้นอยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคน
ส่วนตัวเธอเนี่ยศรัทธาองค์พระพิคเนธนะคะ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเธอเองค่ะ
ดิฉันอยากจะให้ดูมือถือของเธอคุณผู้ชมค่ะ
เรามีภาพมาให้ดูนะคะมูเตลูขั้นสุด
ไม่มูเอ้ามีแผ่นทองคำด้วยอะ
เออมีการ์ดที่อยู่หลังมือถือด้วยเป็นทองคำคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นหลายคนเขาใช้เหมือนกันนะวอลเปเปอร์แบบนี้
เออแล้วก็พกติดตัวไปตลอดเลยค่ะ
ที่สำคัญน้องพรฟ้าเธอเชื่อว่าเหตุผลที่เธอไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินนั้นเออนะคะ
ไม่เคยหายจากวงการบันเทิงเลยนะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามาจากความศรัทธาที่มีต่อองค์เทพทั้งหลายนั่นเองค่ะ
ถ้าเป็นการมูเตลูอันนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมากกว่า
โดยเฉพาะการประกวดนางงามอย่างน้อยคือต้องมีสีมงคลแหละต้องทำทุกอย่างแหละ
ให้เพื่อความสบายใจในทุกวันที่เราแบบออกมาแต่งตัวพบปะผู้คน
เราก็อยากได้ความมั่นใจแบบเต็มเปรียม การมูเตลูก็ถือว่าเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ก็เติมเต็มจิตใจให้มันเข้มแข็งนั่นเองค่ะ
สังเกตนะถึงพรฟ้าจะอยู่ในวงการมาค่อนข้างนานแต่ไม่เคยหายไปไหนเลย
ก็คือเราอาจจะไม่ได้แบบโด่งดังเปรี้ยงป้างอะไรมากมายแต่อย่างน้อยคือสิ่งที่เราได้คือการ continue ชีวิตที่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่จมไม่หายไม่ตายไปไหนเลย
เรื่องจริงพระพรฟ้าคุณผู้ชมสังเกตไหมที่เขาเรียกว่าเป็นนางงามพร้อมใช้เดินแบบนะโอ้สารพัดคุณผู้ชม
ใช่ค่ะมาเป็นผู้จัดการกองดูแลนางงามเบื้องหลังอะไรก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ